แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูอีกหนึ่งเรื่องบอกว่า
คนที่เขารัก หวงสิ่งของเนี่ยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถเนี่ย
รักห่วงยิ่งกว่าอะไร

นะเอาไปดูกันหน่อยว่าเวลารักรักรถมากเนี่ยเป็นยังไง
นี่ไง คนมันรักรถ

เรียกได้ว่ายอมเปื้อนดีกว่าให้รถเปื้อนโครน

กลัวรถเปื้อนเพิ่งล้างรถมา

จะไปยกรถยนต์ได้หรอกแต่เนี่ยคือความที่ว่ารักรถจริง
แล้วก็ระบุข้อความไปด้วยเป็นการติดแฮชแท็กเผื่อจะได้ตามไปดูกันได้
ว่าคนรักรถเท่านั้นที่จะเข้าใจ แฮชแท็กยักษ์เขียว
ไอ้ยักษ์เขียวนี่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะ แล้วก็แฮชแท็กเจ้าของรถ
แฮชแท็กดูทำหน้าซะก่อนแล้วก็แฮชแท็กเหงาแหละดูออก
เหงาเหรอ ต้องมาอุ้มรถข้ามขี้โครนเนี่ย
จริง แบบนี้อันนี้ผมเข้าใจได้นะคืออันนี้ต้องบอกให้ก่อนว่าส่วนใหญ่
อันนี้ส่วนใหญ่จริงนะ ผู้ชายเขาจะรักรถ ใช่ไหม แล้วดูดิเออเออ จริง
รักแล้วก็ธนุถนอมรถอย่างเงี้ย ล้างรถบ่อยไม่พอเอารถเข้าไปนอนด้วย
แล้วเป็นอย่างนี้จริง ยัง จริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันเกินไป
เอารถไปนอนบนเตียงด้วยเหรอ อันนี้เกิน เกินไป
อาจจะให้ดูขำอะเนาะ แหมห่มผ้าด้วยสิ นอนกอดรถมอเตอร์ไซค์
รักขนาดนี้ โอ้รักขนาดนี้นี่แล้วยังไงอะ เออจะมีเมียไงเนี่ยรักรถขนาดนี้
เอาให้ดูขำเฉยนะคุณผู้ชมนะคะ